คุณผู้ชมคะเมื่อเช้าใครผ่านไปเส้นตรงพระรามสองบ้าง
มันไม่ได้เกิดเหตุอะไรล่วงอะไรหล่นมานะแต่มันเกิดเหตุไฟไหม้รถแท็กซี่ค่ะ
ไฟลุกพลึบไหม้แบบนี้แล้วรถแท็กซี่คันนี้นะ โอ้ติดกับ
กำลังจะไปส่งผู้โดยสารไม่ได้มีโชเฟอร์คนเดียวในรถไงคะ
แล้วเนี่ยจะเป็นอะไรไหมคนที่อยู่ในรถนะคะ
รถแท็กซี่สีชมพูคันนี้ทะเบียน แปดหนึ่งห้าหก กรุงเทพนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็อยู่ตรงปากซอยพระรามสองซอยยี่สิบแปด
ที่เขตจอมทองลักษณะที่ที่ถนนนั้นเป็นถนนสี่เลน
แท็กซี่จอดอยู่ตรงช่องทางด่วนเลนซ้ายสุดนะคะ
แล้วไฟลุกโอ้โหดูสิน่ากลัวมากนะคะคุณผู้ชม
มันมาจากห้องเครื่องแล้วก็ลามมาถึงห้องโดยสาร
ทีนี้กู้ภัยดับเพลิงบางขุนเทียนเนี่ยก็ต้องเร่งฉีดน้ำดับเพลิง
ใช้เวลาฉีดอยู่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ไฟสงบลง
เอาแล้วเหตุการณ์นี้เป็นยังไงอะผู้โดยสารเอ่ยโชเฟอร์เอ่ย

เกิดขึ้นตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเมื่อเช้านี้
เราคุยกับโชเฟอร์คุณลุงโชเฟอร์เนี่ยนะคะ
คุณลุงชาญวิทย์ทองทิพย์เจริญอายุหกสิบห้าปี
บอกว่าผมเนี่ยไปรับรถแท็กซี่จากอู่
ผมสังเกตแล้วล่ะว่ารถแท็กซี่ผมเนี่ยคือมันมีปัญหานะ
ทีนี้ ผมพยายามบอกทางบอกกับทางอู่แล้วว่าแท็กซี่มันมันแปลกหรือเปล่า

แล้วเนี่ยมาจอดรับผู้โดยสารจะไปแถวพระรามสองนี่แหละ
ทีนี้ตอนที่ขับขับอยู่น่ะเขาบอกว่าได้ยินเสียง
ตู้มมาจากห้องเครื่องก่อนแล้วกลุ่มควันก็พวยพุ่งออกมา
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรีบชิดซ้ายเลย
ชิดซ้ายแล้วพาผู้โดยสารวิ่งออกมาจากรถค่ะ
ไฟก็ลุกไหม้จากหน้ารถแล้วก็ลามไปแบบเร็วมากนะ
แท็กซี่คันนี้ติดก๊าซหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรไหมกับไฟไหม้นี้

และตำรวจสนบางมดเนี่ยก็ยังไม่ได้สรุปสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แน่ชัด
เดี๋ยวต้องตรวจสอบถึงจะสรุปสาเหตุได้
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางฝั่งโชเฟอร์เองเขาก็โทรแจ้งบริษัทประกันให้มาตรวจสอบ

ถ้าเกิดโชเฟอร์เขาบอกว่าเฮ้ยรถนี้มันมีปัญหา

ไม่งั้นมาเนี่ยนี่ยังดีที่ตัวโชเฟอร์เอง

ถ้าเกิดวิ่งมาไม่ทันมันจะกลายเป็นความสูญเสียที่มากกว่านี้ค่ะ